คุณผู้ชมทีนี้ไปต่อที่ไปดูกล้วยน้ำว้าแปลกกันหน่อย คุณจะ จะยิงเสียงยาวขนาด
กล้วยน้ำวาแปลกค่ะแปลกแต่จริงนะคะ
นี่มันแปลกตรงไหนมันแทงเครือโผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน
เครือมันต้องออกจากไหนเครือกล้วยน้ำวามันต้องออกจากไหน
ลำต้นถูกไหม ส่วนปลายส่วนยอดตรงปลายอะ ฮะ
แต่นี่มันแทงยอดออกมาจากพื้นดินแบบนี้ออกมาเป็นเครือแบบนี้แปลกไหม
แปลกค่ะกล้วยน้ำวาที่นี่ที่สวนเกษตรด้านหลังสวนอาหาร
ในพื้นที่บ้านนิคมตำบลวังยางคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชร
กำแพงเพชรจริงต้องกล้วยไข่ไหม ใช่

นี่กล้วยน้ำว้านะคะแปลกแบบนี้ชาวบ้านก็มากันเต็มแล้วค่ะ
มือเนี่ยก็ต้องมาพนมแบบนี้นี่ผ้าสามสีก็ต้องมา
ดอกไม้ทูบเทียมเอามาให้ครบเลยนะคะ
กล้วยน้ำว้าแทงเครือโผล่ขึ้นมาจากดินว่าเล่นท่ายากแล้ว
ชื่อเจ้าของสวนท่ายากกว่าอ่านยากกว่ายิ่งกว่านะคะ
ชื่อว่าอ่านช้าคุณยุทธนรงฤทธิ์พี่เคยได้ยินไหม

ใช่เหมือนสองคนในร่างเดียวมาสมัครสนที่กัน

ใช่กลายเป็นยุทธนรงฤทธิ์นะคะนามสกุลชื่นบานเย็น
เจ้าของบอกว่าคุณจะมีปัญหากับชื่อผมนานไหม

คือเจ้าของเล่าบอกว่าปลูกกล้วยน้ำว้ามานานกว่าสามปีแล้ว
ในช่วงก่อนปีใหม่ภรรยาก็เจอกล้วยแปลกแบบนี้
ช่วงก่อนปีใหม่ภรรยาก็เจอกล้วยแปลกแบบนี้

ภรรยาก็เลยนับจำนวนหวีและนับจำนวนผล
แล้วเอาจำนวนหวีและผลไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่า ภรรยาถูกรางวัลสมใจนึกค่ะ
มาคราวนี้พอชาวบ้านรู้ภรรยาตัวเองถูกก็เลยนี่แหละ
ลองมั่งรู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง

ปรากฏว่าพี่ต้นลองฟัง

นับจำนวนหวีได้สามหวีมีผลกล้วยรวมสิบเอ็ดผล
พี่ฟังต่อแยกเป็นหวี
หวีนั้นหวีที่หนึ่งมีลูกสามลูก
หวีที่สองมีลูกหกลูก
หวีที่สามมีลูกสองลูก

ผมว่าผมผมงงตั้งแต่หวีแรกแล้วแหละ

งั้นไม่เป็นไรให้คุณผู้ชม ตั้งสติ ครับ
นอกจากนี้ยังมีการจุดทูปเสียงทายไปหรือยัง
ทูปเสียงทายได้เลขเด็ดมาอีกหนึ่งชุดนี่

พี่ไม่ต้องพูดไม่เป็นไรเดี๋ยวบอกอ่านเองสี่สองเจ็ดค่ะ
จบที่แรกได้ที่ที่สองวัดสว่างอารมณ์นครชัยศรี
บรรยากาศจะบอกว่าคึกคักกว่าทุกครั้งที่เรารายงานข่าว
เพราะว่าเมื่อวานนี้เป็นวันทำบุญแสดงมุฒิตาจิต
เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบอายุวัฒนามงคล หกสิบสี่ ปี
พระครูอาจารย์แป๊ะ ใช่ค่ะนะฮะ พระอาจารย์แป๊ะ
พระครูนี่แหละพระอาจารย์แป๊ะนี่แหละเจ้าอาวาสนะคะ
โดยมีพระเกจิอาจารย์ชื่อดังมาร่วมด้วย
เช่นอะไรบ้างสมเด็จพระธีรยานมุณีเจ้าอาวาสวัดเทพศิริน
อธิษฐานจิตในพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลเท้าฮิรันพนาศูนย์
ซึ่งบรรดาลูกศิษย์ลูกหาชาวบ้านต่างพุ่งตรงไปที่พิธีหรือเปล่า
พุ่งตรงไปที่หยดน้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์
บางคนก็บอกว่าเห็นสองตัวพี่เห็นไหมคะ

ไม่มีแนวทางให้เลยเหรอให้มองเองเลยเหรอฮะ
พี่ต้องมองเองค่ะก็ดวงของพี่ไง
ถ้าพี่ไม่มีดวงก็แสดงว่าพี่ดูไม่ได้

แม่ค้าลอตเตอรี่บอกว่าเลขดังที่ลูกค้ามาถามหาเยอะมากที่สุด

เลขหนึ่งหนึ่งนะกับพศเกิดของพระอาจารย์แป๊ะสองห้า
เลขอายุคือเลขหกสี่โอ้โหอย่าถามเลยจ้ะ
เลขสามตัวสามชุดที่พูดไปเนี่ยเพราะเกลี้ยงแผงหมดแล้ว
นี่วัดสว่างอารมณ์ที่นครปฐมนะคะ
เมื่อวานนี้เป็นวันคล้ายวันเกิดพระอาจารย์แป๊ะ